คุณผู้ชมค่ะเจ็ดโมงห้าสิบนาทีโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ
ไปหาข้อมูลกันนะคะ พาไปที่ปางช้างแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ที่นี่คือคักเป็นพิเศษเลยค่ะเพราะว่ามีกลุ่มคนรักช้างแล้วก็นักเสี่ยงโชค
ได้ขออนุญาตเจ้าของปางช้างเพื่อให้พังบุญมาวัยเจ็ดสิบปี
ช้างเซเลปที่โด่งดังในโลกออนไลน์นะคะและเป็นช้างที่มีขนยาวที่สุดในประเทศไทย
ได้ร่วมกิจกรรมเสี่ยงทายเลขสองตัวและสามตัวนำไปเสี่ยงโชควันนี้แหละค่ะ
การเสี่ยงทายนั้นจะใช้วิธีนำกระดาษที่มีหมายเลข ศูนย์ถึงเก้า วางเรียงไว้บนพื้น
แล้วนำกล้วยน้ำว้าวางทับไว้บนกระดาษจากนั้นก็ให้ควานช้างพาพังบุญมาเนี่ยเข้ามาเลือกเสี่ยงทายตัวเลข
ปรากฏว่าครั้งแรกการเสี่ยงทายเลขสามตัวพังบุญมาใช้งวงหยิบกล้วยที่อยู่บนกระดาษหมายเลข อะไรฮะ
ส่วนการเสี่ยงทายเลขสองตัวพังบุญมาก็เลือกกล้วยที่อยู่บนหมายเลข
จังหวัดสกลนครนะครับคึกคักมากเลยฮะเต่าตัวนี้
ชาวบ้านจากทั่วทุกสารทิศนะแห่ไปขอโชคลาภจากพญาเต่างอยกันมากมายนะครับ
เลขเด็ดของพญาเต่างอยในงวดนี้นะคนดูแลเขาบอกว่า
เป็นเลขที่เกี่ยวกับการก่อสร้างพญาเต่างอย
เริ่มก่อสร้าง ห้า มีนาคม สองพัน
เสร็จสมบูรณ์ ห้า เมษายนในปีเดียวกันคือ สองพันห้า
วันปลูกเสกก็วันขึ้นห้าค่ำเดือนห้า
ตรงกับวันที่ห้าเมษายนอีกชาวบ้านก็เต่าเสาห้า
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะแม่ค้าลอตเตอรี่ก็บอกว่า
ตเตอรี่ที่มีเลขท้ายลงด้วยห้าตอนนี้ขายเกลี้ยงหมด

รวมไปถึงเจ็ดห้าก็เป็นเลขขายดิบขายดีด้วยเขาว่าอย่างนั้นนะครับ